วันนี้ค่ะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็มีจังหวะที่ท่านนายกรัฐมนตรี
เดินเข้าตึกเพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมตึกบัญชาการครับแมวดำวิ่งตัดหน้าเฉยเลยอะ
อ๋อเหรอ ใช่แล้วนักข่าวก็สังเกตไง
คนโบราณเขาว่ากันว่าแมวดำวิ่งตัดหน้าเวลาเราเดินตัดหน้ารถอะไรแบบเนี้ย
ลางร้ายหรือเปล่าแต่บ้างก็บอกว่าไม่ใช่หรอก
มันจะตีความเป็นแง่มุมดีดีก็ได้ นี่ช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ คือปกติก่อนประชุมคอรมอตอนเช้าเขาจะไปประชุมคอสชกันก่อน
เออก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่าที่แน่นะ
เอาที่แน่นะคะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าเรื่องของรายการศาสตร์พระราชา
นี้เป็นศุกร์สุดท้ายแล้วนะคะ ใช่ให้รอติดตามศุกร์นี้คืนสุดท้ายแล้วค่ะ เอาเหรอฮะ อืม
แต่ก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีกิจกรรมอะนะทุกแบบวันอังคารอะไรแบบนี้นะคะ
วันนี้กระทรวงวัฒนธรรมนำคณะเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านนายกก็กล่าวให้โอวาทกับเยาวชนที่มาเป่าขลุ่ย
ท่านพูดแบบนี้ค่ะถ้าทุกคนมีความหวังแล้วไม่ทำก็ไม่มีวันสำเร็จ
แล้วก็เปรียบเทียบว่าเหมือนกับว่าวที่ลอยไปลอยมาไม่มีจุดหมายรอวันไปพันเสาไฟฟ้า
ดังนั้นอนาคตทุกคนต้องเป็นผู้กำหนดเอง แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าแมวดำวิ่งตัดหน้า
ไม่รู้จะลางร้ายหรือลางดีบางคนบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องโชคดีก็ได้
แล้วแต่ตีความครับแล้วแต่ตีความนะคะพอหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
พลเอกประยุทธ์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะปกติแล้วเนี่ยทุกๆสัปดาห์
จะรวบรวมประเด็นคำถามทีมงานจะรวบรวมแล้วก็ให้นายกรัฐมนตรีตอบ
แต่ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีคืนกระดาษคำถามให้หมดเลย
แล้วก็บอกว่าไม่ขอตอบทุกคำถามที่ส่งมาในวันนี้อืม
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดตั้งรัฐบาล แต่รัฐบาลนี้จะทำหน้าที่จนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่

นะ วันนี้กลับเรียนว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคนที่ร่วมกันแสดงพลัง
นะครับในการมาออกเสียงเลือกตั้งนะเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับ
ผมก็จะตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของผม
ในฐานะเป็นนายกตรีหัวหน้าคอสช.
แล้วก็เป็นรัฐบาล นะไปจน จน อะไรล่ะมีรัฐบาลใหม่นะครับตามกฎหมาย
ไปแล้วเป็นไปความเรียบร้อยสงบสันติอะไรก็แล้วแต่นะครับ

แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าศุกร์นี้รายการศาสตร์พระราชาออกอากาศเป็นเทปสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช้เวลาสิบนาทีจะเป็นการแถลงความก้าวหน้าการเตรียมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
แล้วท่านนายกถามนักข่าวเลยว่าดีใจไหมล่ะ

บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยห้าปีที่ผ่านมาเป็นการแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ดีเบตคนเดียวมาห้าปีแล้วนะ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ ท่านบอกแบบนี้ไม่มีใครมาดีเบตด้วยแต่เป็นการชี้แจงเรื่องต่างๆท่านบอกชี้แจงครบถ้วนแล้ว
ถ้าได้รัฐบาลใหม่มาก็ขอให้ประชาชนฟังรัฐบาลใหม่แบบที่ฟังตัวเอง
ใครก็ตามที่คาดหวังว่าจะฝากให้แก้ไขปัญหาอะไรก็ให้ไปฝากรัฐบาลใหม่นะคะแล้วก็ไปฟังรัฐบาลใหม่ค่ะ

ไม่ว่าจะความคิดของผม

แต่ผมชี้แจงอธิบายหลักการและเหตุผลของผม

กรุณาฟังรัฐบาลใหม่ต่อไปนะใครก็ตามที่คาดหวังมา